เอาหลักฐานไปแจ้งความบอกภรรยาของเขาเนี่ย
ถูกรถกระบะเฉียวชนภรรยาของเขาถลายไปกับพื้นถนน
อาการสาหัสครับนะฮะแล้วรถกระบะทำไง
หนีครับหนีไปเขาเลยบอกว่ากลับมาเถอะ

รถจักรยานยนต์แล้วถลายไปกับพื้น

เหตุเกิดบนถนนสายเลี่ยงเมืองชนบุรี
ครับตะบนนาป่าอำเภอเมืองชนบุรี

นายธีรศักดิ์ชมเวียงอายุยี่สิบเก้าสามีของคนเจ็บ

ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองชนบุรี
บอกว่าทุ่มหนึ่งของวันที่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา

ในนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ชนบุรีครับ

ขับมาเฉียวชนจนรถของภรรยาเนี่ยล้ม

ไม่มีแม้จะหยุดรถลงมาดู

กลับมารับผิดชอบเพราะตอนนี้นะครับ

เป็นตายเท่ากันฮะ
ถือว่าอันตรายอยู่ครับเพราะว่ามีเลือดข้างในสมองครับแล้วก็สมองมีรอยฟกช้ำครับคือตอนนี้ผมอยากให้แบบว่ารถคุณน่ะ ผมว่ารถคุณน่าจะมีประกันอะคุณต้องมีแบบว่าคุณเฉี่ยวชนคนอะคุณต้องมีความรับผิดชอบที่จะจอดลงมาดู

ใช่ครับอยากให้กลับมาดูหน่อยว่า

แล้วลูกก็เล็กสามขวบที่ต้องดูแลฮะ